ซึ่งข่าวนี้มันมีความพีคอยู่นะ
แต่เดี๋ยวจะให้ดูพีคแรกก่อนคือ
มีคนเอาเด็กที่เป็นเด็กเพิ่งเกิด

ทิ้งอยู่ในห้องน้ำในถังขยะ

แล้วตำรวจต้องไปช่วยปั๊มหัวใจตัวน้อย
แล้วแบบเอานิ้วปั๊มหัวใจดูพีคแรกพีคนี้ก่อนค่ะ
ตัดสะดือแล้วค่ะตัดสะดือแล้ว ตัดแล้วเลยอ่าว่าว่ามันนั้นเลยได้ก็น่าใช่ค่ะ อ่าโอเค ผู้ชายอะพี่ ผู้หญิงผู้หญิง ผู้หญิง โอ้ย น่าจะเสียแล้วน้องน้องหลอกกดปั๊มปั๊มไปดีหัวใจอะค่ะใช่ใช่ช่องนิ้วปั๊มไม่ปั๊มไปพันนี้ปั๊มปั๊มปอยปั๊มปอยไม่กดกดอะค่ะ บอกว่าบอกว่า
ตัวเล็กถึงขนาดต้องใช้แค่นิ้วปั๊มหัวใจคุณผู้ชม

น้องน่าอาจจะคลอดก่อนกำหนดด้วยซ้ำ

เจ้าหน้าที่เขาบอกอายุคันจริงประมาณแปดเดือน
เด็กก็คลอดออกมาน้ำหนักแบบประมาณสักสามโลค่ะ

อันนี้คืออยู่ในห้องน้ำในปั๊มเลยนะ

เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยทางด้านตำรวจนะคะ
ร้อยตำรวจเอกอัธพลโกศิลป์รองสารวัตรปราบปรามที่สพบางแก้ว

แล้วหลังจากที่ปฐมพยาบาลเด็กเริ่มหายใจนะ
หายใจได้แล้วปั๊บเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลตะโหมดมาเลย
รับตัวเด็กไปเด็กก็ต้องไปอยู่ในความดูแลของคุณหมอต่อนะคะ
ถามคุณตำรวจหน่อยคุณตำรวจที่ไปปั๊มหัวใจเนี่ย

ผมรีบมาที่ปั๊มแล้วก็เข้าไปดูในห้องน้ำเลย
ผมเห็นอันนี้น่าจะเป็นเด็กที่อายุคันเนี่ย
คงประมาณแปดเดือนแหละหนักสามโลคว่ำหน้าอยู่ในถังขยะ

แล้วตอนนั้นเด็กนิ่งแล้วนะไม่ได้แวะแล้วนะ
แต่ว่ายังมีลมหายใจอยู่อะค่ะ

พีคแรกคือเด็กมาทิ้งถังขยะในห้องน้ำปั๊ม
พีคที่สองเนี่ยคือตอนที่ตำรวจไปตรวจสอบดูกล้องวงจรปิด
อยากดูแม่ของเด็กใครอะมาคลอดเด็กเหรอหรือเอาเด็กมาทิ้งไว้

ทำไมลูกศรสีแดงถึงเขียนว่านักเรียนท้อง
ใช่ นี่คือเด็กนักเรียนม หนึ่ง ที่ตั้งครรภ์คุณผู้ชม
กี่เท่าไหร่สิบ สามปี อะไรนะ ฟังไม่ผิด
มหนึ่ง ใช่ นี่แหละอายุประมาณนี้เลย สิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ยไม่เกินเนี้ย
แล้ว น้องอะน้องมหนึ่งเนี่ยนะเดินเกาะแขนครูออกมาจากห้องน้ำ
แล้วมันไปสอดคล้องกับคำบอกเล่า
ของแม่ค้าที่เขาขายขนมในปั๊มเขาบอกว่าไงรู้ไหม
เขาบอกว่าตอนนั้นมีเหมือนกับคณะทัวร์ของเด็กนักเรียน
จอดรถในปั๊มแล้วพอรถทัวร์ออกไปปั๊บเนี่ย
ชาวบ้านเขาได้ยินเสียงเหมือนกับแมวร้อง
แมวร้องกับเสียงเด็กแรกคลอดมันจะร้องคล้ายกัน
แบบ อยู่อย่างนี้ค่ะทีนี้พอพาเข้าไปดู
ก็เจอเด็กทารกอยู่ในถังขยะเลย

ปรากฏว่าพนักงานของสถานที่ท่องเที่ยว
เขากำลังดูแลเด็กมหนึ่งเพราะว่าเด็กมหนึ่งตกเลือดอยู่
แล้วก็พาตัวเด็กส่งโรงพยาบาล

คณะทัวร์นี้มาจากโรงเรียนในจังหวัดนราธิวาส

แล้วเด็กที่คลอดเนี่ยเป็นน้องมหนึ่งอายุสิบสามดอม
คณะครูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเด็กท้อ
รูปร่างน้องเขาตัวใหญ่เขาแบบเออดูรูปร่างเขาอ้วนอยู่แล้ว

แล้วเด็กบอกว่าหนูมีประจำเดือน

ทำไมเด็กนักเรียนเข้าไปนานเคาะเรียก

เด็กขออนุญาตไปซื้อผ้านามัยเพิ่มแล้ววูบ

ทีนี้ค่ะตอนนี้เนี่ยตัวแม่แม่ของเด็กแม่ของเด็ก

กับลูกที่เพิ่งคลอดปลอดภัยนะ
แล้วก็เลยต้องแจ้งให้ผู้ปกครองของเด็กมหนึ่งได้รับทราบ
ซึ่งตอนนี้ตัวแม่เด็กที่อยู่มหนึ่งกับลูกน้อย
อยู่ในโรงพยาบาลอยู่ในความดูแล
อยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็กสตรีพัทธลุงด้วยนะคะ ครับ
ต้องหาต่อเลยว่าใครเป็นพ่อเด็ก
เด็กอายุขนาดนี้ตั้งคันเนี่ยน่าสงสัย
เห็นข่าวแบบนี้ก็ทำให้นึกถึงสมัยก่อนที่เราเรียนเพศศึกษา

ใช้ถุงยางอนามัยทางคุณพ่อคุณแม่คุณครู
อาจจะต้องกำชับเด็กด้วยนะฮะ